แต่ว่าทีนี้จะมีเรื่องของเสาเรียกว่าเสาที่จะเรียกว่าล่อมังกรใช่ไหมฮะ เด็กเนี่ย
ขึ้นไปยืนบนยอดเสาและทีนี้ตัวเสามันก็ต้องมีการโยกมีการเหวี่ยง

ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งนะเด็กตกจากเสา

คุณผู้ชมฮะมีคลิปที่คนเข้าไปดูการเชิดมังกร

โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นเสาไหมฮะ

แล้วก็เป็นจังหวะที่กำลังเอาเสาลงเพื่อจะเหวี่ยงเสาขึ้น
มันเป็นการแสดงลักษณะผ่านผลเหมือนกัน

อยู่ที่ปลายเสาอายุสิบสองนะฮะ

อันนี้เป็นงานงิ้วตลาดนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
แล้วพอโยกเสาลงแล้วจะเด้งขึ้นไปใหม่

ก็จะเป็นการถือลูกแก้วในการล่อมังกรเห็นไหม

จังหวะจะดันเสาขึ้นไปแบบนี้ เด็กตกครับ
เด็กสิบสองร่วงลงมาศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงครับ
เรื่องนี้ทางประธานมูลิธิหน่วยกู้ภัย
ข่าวภาพกำแพงเพชรนะครับที่สมยศสินภูล
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงดังกล่าวผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ฮะ
แล้วทีนี้ทำไมมันถึงเกิดอุบัติเหตุได้
เพราะตอนนั้นฝนมันตกพร่ำนะครับ
คณะกรรมการจัดงานจัดการละเล่นสิงโตมังกรทอง
เพื่อให้รู้ว่ามันมีสิงโตมังกรทองมาแสดงโชว์ให้กับเจ้าพ่อเจ้าแม่
ได้ดูเช่นทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่ลดการแสดงลงก็คือไม่ได้แสดงเต็มรูปแบบ

ตัวพี่เขาเองก็คอยดูแลงานอยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละฮะ
จังหวะที่เด็กพลัดตกจากเสาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

เสาเหล็กมันก็อาจจะลื่น
และผ้าที่มัดไว้ปลายเสาเปียกน้ำยิ่งทำให้ลื่นใหญ่เลยฮะ
ทำให้เด็กลื่นแล้วก็ร่วงลงมาศีรษะกระแทกพื้น
แล้วตอนนั้นทุกคนก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะคุณ
น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสหมดสติมีเลือดออกจากหูนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ต้องรอสังเกตอาการทางสมองอีกอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฟังเสียงพี่สมยศนะฮะ
ดูแลดูแลอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าในจังหวะที่น้องเขาเขาลื่นลงมาเนี่ย
อาจจะเป็นในช่วงของผ้าเหล็กเหล็กที่มันเปียกน้ำ
แล้วก็ผ้า ผ้าเปียกน้ำมันทำให้ลื่น
แล้วน้องก็น้องก็ไหลลงมาแล้วก็หัวกระแทกศีรษะกระแทกพื้น
นี่แหละครับคุณผู้ ชมฮะเมื่อเช้าผู้สื่อข่าวของ เรานะ คอยดูแลดูแลอยู่
ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลนะฮะ
เพราะว่าน้องวัยสิบสองรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับ
และทีนี้น้องยังอาการหนักอยู่เลยคุณ
คือกระโหลกศีรษะร้าวนะครับ
แล้วก็มีอาการที่หมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ก็ต้องเฝ้าดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ทีมข่าวของเราก็รายงานมาว่า
ทางคณะตอนนี้ได้ย้ายไปจัดงานตรงที่อื่นแล้ว
แล้วก็จะใช้ความระมัดระวังในการจัดงานมากยิ่งขึ้น
แล้วก็รายงานออกมาว่าเด็กวัยสิบสองที่เป็นเด็กเชิดมังกรอยู่ตรงนี้นะคุณนะ

ยังไม่เจอพ่อกับแม่ของเด็กเลยแต่เด็กรักษาตัวอยู่นะครับ